ช่วงนี้เราจะเห็นความเพียรพยายามและความตั้งใจแบบนี้มากมายเลยนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นโยกสำล้อปั่นวิวแชร์ปั่นจักรยานเดินเท้าหรือวิ่งก็ตามนะครับ
มาดูอีกหนึ่งคนที่เรื่องของสภาพจิตใจ
สามารถที่จะเอาชนะสภาพร่างกายเพราะว่าวิ่งมาจากที่ลบบุรี
นั่นก็คือมณัฐบุญจำนงอดีตฮีโร่
นักชกเหรียญทองโอลิมปิกนั่นเองนะครับ
ออกวิ่งตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม

แม้ว่าเขาจะเจ็บร่างกายเพียงใด
แต่ความพยายามนั้นทำให้เขามาถึงจุดมุ่งหมายครับ
ติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานของคุณชูศักดิ์วงทองดีครับ
อีกสักครั้งหนึ่ง ก็เลยคิดปรึกษากับแฟนแล้วมีพี่คนหนึ่งอะไรเงี้ยเขาแนะนำลองวิ่งไหมอะไรอย่างเงี้ยเราวิ่งขอถามไหวไหมผมบอกไม่รู้ไหวไม่ไหวแต่ผมทำได้ผมก็บอกว่าใจ
ผมจะขอทำสู้เพื่อพ่อหลวงอีกสักครั้งทำ เหมือนใช้ความสามารถเราอีกสักครั้งครับ มนัสบุญจำนงได้เผยถึงจุดเริ่มต้นของการวิ่งแสดงความอาลัย
ถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
จากบ้านพักในอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลบบุรี
มายังพระบรมมหาราชวังกรุงเทพมหานคร
ระยะทางกว่า สองร้อย กิโลเมตร
สิ่งนี้แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่น
ตั้งใจของเจ้าตัวที่ได้ชื่อว่าเป็นนักกีฬาของพระราชา
ก็มีวรพจน์เพชรกุ้งเหรียญเงิน
แล้วก็สุริยาประสาทหินพิมายเหรียญทองแดง
ก็คือผมสามคนนี้จะได้เป็นนักมวยชุดสุดท้ายได้เข้าเฝ้า

แล้วท่านก็บอกว่าตอนนั่งดูมณัฐเชียร์มณัฐต่อย

เอาขนมให้ป้อนคุณทองแดงชิ้นหนึ่งอย่างนี้
ตลอดเส้นทางการวิ่งของฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิกรายนี้
ต้องเจอกับบททดสอบอันหลากหลาย
ชนิดที่ว่าหนักหนาสาหัสกว่าสมัยที่ยังเป็นนักมวยเสียอีก
ไม่ว่าจะเป็นสภาพอากาศที่ร้อนจัด
ทำให้เท้าทั้งสองข้างนั้นพองบวมจนไม่สามารถวิ่งต่อได้
แต่เจ้าตัวกลับไม่ย่อท้อ
ยังคงพยายามทำตามเป้าหมายที่วางไว้
แม้ว่าจะเจ็บปวดเพียงใดก็ตาม
ใจเต็มร้อยค่ะแต่ร่างกายนี่ก็คือก็หวั่นนิดนึงค่ะ
แต่เขาก็บอกว่าเขาก็สู้สู้ค่ะ
เพราะก็คือเขาเคยได้เข้าเฝ้าในหลวงมาแล้วค่ะ
ก็คืออยากจะทำความดีเพื่อพ่อสักครั้งหนึ่งค่ะ
แล้วก็จะพาน้องในมูลนิธิของเราไปด้วย

หมอก็บอกว่าให้พักสองสามวันอย่าฝืนตัวเอง

ยังไงผมตั้งใจให้ถึงวันที่
ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ต้องถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ผม มีความตั้งใจไว้แล้วครับ

ตอนนี้พูดตรงทั้งตัวเลยครับ
ขานี่พองหมดตึงหมดแล้วมัน ครึ่งข้างหลังเลยครับ
และในที่สุดอดีตกำปั้นเจ้าของเหรียญโอลิมปิกเกมสองสมัย
ก็ทำสำเร็จโดยการเอาชนะสภาพร่างกายของตัวเอง
โดยใช้เวลาเพียงสี่วันในการเดินเท้ามาถึงพระบรมมหาราชวัง
บริเวณท้องสนามหลวงในช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม
ท่ามกลางบรรดาอดีตนักมวยฮีโร่โอลิมปิก
ที่มาให้กำลังใจกันอย่างล้นหลาม

แต่หมอก็ห้ามหยุดบอกว่าห้ามวิ่งห้ามอะไร
แต่ผมก็สู้เพราะครั้งหนึ่งในชีวิต
ผมก็อยากทำให้พ่อหลวงอีกสักครั้ง
ก็รู้สึกดีใจกันแล้ว
เราก็วันนี้มาทำได้แล้วสำเร็จ
ผมเจ็บแค่นี้ก็ไม่เท่ากับที่พ่อพ่อหลงเหนื่อยมาเจ็ดสิบปี

ผมก็ยอมรับผมเป็นคนเกเลทุกอย่างที่เป็นข่าว
ผมก็จะทำตรงนี้ปรับตัวของเราใหม่ให้ดีขึ้นครับ
เป็นความพยายามของมณัฐและก็นักกีฬา
มวยสากลสมัครเล่นทีมชาติไทยทุกคน
คือครั้งหนึ่งเคยได้เข้าเฝ้า
หลังจากกลับมาจากโอลิมปิกปี สองพันสี่ ครับ

ทุกครั้งพระองค์ท่านก็จะทอดพระเนธ ทรง
บอกว่าทอดพระเนธทุกๆครั้งทุกๆไฟท์ที่นักกีฬาไทยแข่งขัน
ไม่ว่าจะเป็น นักมวย แบดมินตันอะไรทุกกีฬาครับที่เป็นนักกีฬาทีมชาติไทย
พระองค์ท่านก็ ให้เหรียญวิริยะซึ่งเป็น เหรียญของความพยายาม
ในการจะทำอะไรก็ต้องมีความพยายามครับ
นับเป็นความภาคภูมิใจอีกครั้งของมณัฐบุญจำนงที่มีโอกาส
ได้ทำสิ่งที่อดีตนักกีฬาทีมชาติไทยคนหนึ่งสามารถทำได้
เพื่อตอบแทนพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดชอันเป็นที่รักของปวงชนชาวไทยทุกคน
ชูศักดิ์วงทองดี ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน